วันนี้มีการนัดชุมนุมกันของกลุ่มผู้คัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา
ครับแต่ว่าที่สุดแล้วก็ยอมสลายการชุมนุมไป
ว่าควรเลิกสนับสนุนให้นักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง
เพื่อไม่ให้บ้านเมืองกลับมาเกิดความวุ่นวายอีกนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้จะมีเสียงตอบรับออกมาอย่างไร
ไปติดตามพร้อมกับความเคลื่อนไหวด้านการเมืองที่น่าสนใจครับ
นายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณเตือนไปถึงอาจารย์ในมหาวิทยาลัย
ห้ามสนับสนุนการเคลื่อนไหวทางการเมือง
หลังกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่มีแก่นำส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา
นัดชุมนุมใหญ่พร้อมขีดเส้นให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้งในปี สองพัน
ผมว่าสงสารพ่อแม่มันเถอะ นะต้องไปดูที่พวกนี้เรียนมากี่ปีแล้วเรียนจะจบเมื่อไหร่อะไรยังไงนะ ไม่งั้นก็ไม่จบอะแล้วเรียนมาก็จบมาก็เป็นแบบเนี้ย นะอย่าไปอย่าไปคิดว่าเออเราจะต้องไปเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองแต่อย่าลืมว่าเปลี่ยนแปลงโดยทำให้บ้านเมือง เสียหายประชาชนเดือดร้อนบาดเจ็บล้มตายมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่วันนี้แล้วนะ
ต่างประเทศเขาทำมาสองร้อยกว่าปีแล้วนะที่มันตายเจ็บกันขนาดนั้น
เราเพิ่งจะมาเริ่มกันไม่กี่ปีมาเนี่ยนะ
โดยที่ไม่เป็นขัดแย้งระหว่างประชาชนด้วยกันอย่าให้มันเกิดอีกแล้วครับนะ
ด้านนายอนุสรอุ่นโนคณะบดีคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เป็นสิ่งที่นักศึกษาคิดและสะท้อนออกมาเมื่อเห็นสังคมยังมีปัญหา
และเชื่อว่าหากประเทศยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการเลือกตั้ง
นักศึกษาทั้งประเทศอาจจะออกมาเคลื่อนไหวอีก
เช่นเดียวกันกับนายอัสดางปานิกบุตรอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ระบุว่าการแสดงออกทางความคิดต่อสังคม
ถือเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย
ส่วนการส่งสัญญาณเตือนของนายกรัฐมนตรีเป็นเพียงการคำนึงถึงความคิดส่วนตัวเป็นใหญ่เท่านั้น
หยุดดำเนินคดีอาญากับกลุ่มผู้ชุมนุมโดยยืนยันว่า เรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ต้องดำเนินการตามกฎหมายไทย และเชื่อว่าการนัดชุมนุมใหญ่ในเดือนพฤษภาคม
จะไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ไม่หรอก คนไทยก็รู้อยู่นะ เราก็ทำทุกอย่างให้เกิดความสงบอยู่แล้ว
ที่ไม่สงบก็พวกคุณถามไม่ให้ไม่ให้สงบ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็สงบดี
ประชาชนก็อยู่ดีกินดี ไม่มีอะไร
จากคำเตือนถึงเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมือง
นายกรัฐมนตรียังย้ำในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

คนใกล้ชิดไม่ให้ไปแอบอ้างชื่อ

หลังพบว่ามีการอ้างชื่อผลเอกประวิทย

แม้ว่าเชื่อมั่นว่าทุกคนในคณะรัฐมนตรี

แต่ก็ต้องตรวจสอบคนในอานัตของตัวเอง
ให้อยู่ในกติกาไม่เบียดเบียนประชาชนด้วย
ส่วนกระแสข่าวกดดันให้พลเอกประวิตร
ลาออกจากตำแหน่งกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
เพราะถูกตรวจสอบเรื่องนาฬิการูนั้น

ตรวจสอบทุจริตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ทุกอย่างต้องเดินตามกลไกอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องหยิบเรื่องนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน